ของกองทัพไทยแต่ละครั้งก็จะมีดราม่าตามมา
มีเสียงวิภาควิจารณ์ของคนในสังคมตามมาว่าโอ้โห
ใช้งบประมาณขนาดนี้มันคุ้มค่ามันเหมาะสมหรือเปล่า

เรือดำน้ำที่กองทัพเรือของไทยอยากได้นักอยากได้หนา
แต่จนถึงวันนี้ณบัตรนี้

เรือดำน้ำที่ว่าอยากได้ก็ยังไม่มาตามนัด
แถมส่อว่าไทยอาจจะต้องเสียเงินเพิ่มเติม
แลกกับการที่ยกเลิกสัญญาโครงการนี้ไป
สุดท้ายจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
เรือดำน้ำถือว่าเป็นโครงการที่กองทัพเรือ
อยากได้มาตลอดเหมือนของเล่นในฝันของเด็กผู้ชาย
แต่ที่ผ่านมาเจออุปสรรคมาตลอด
จนถึงเวลานี้ก็ยังไม่สามารถหามาครอบครองได้
จุดเริ่มต้นของโครงการนี้เกิดขึ้นในปี สองพัน

เป็นเรือที่สั่งต่อมาจากประเทศจีนในราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท
ต่อมาในปีงบประมาณสองพันห้ามร้อยหกสิบสาม
เจรจาขอซื้อเพิ่มอีกสองลำ
ในราคารวม สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท และจะได้เรือในปี สองพันห้า
เมื่อถึงกำหนดที่ต้องจ่ายเงินแต่ก็เกิดสถานการณ์โควิดสิบเก้าเข้ามา
ทำให้หลายฝ่ายมองว่ารัฐบาลก็ควรจะเบรกเอาไว้ก่อน
แต่กองทัพเรือยังดึงดันว่าจะซื้อ
ปรากฏว่าประชาชน เก้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วย ทำให้กองทัพเรือและรัฐบาลต้องยอมถอย
ต่อมาเมื่อทางการจีนแจ้งมาว่าไม่สามารถหาเครื่องยนต์ตามสเปคที่ไทยต้องการมาใส่เรือลำแรกได้
เพราะเยอรมนีไม่ขายให้กับจีนจึงทำให้เรือดำน้ำของไทยลอยเคว้งไม่รู้จะไปทางไหนดี
เครื่องยนต์จีนที่จะเอามาใส่แทนก็ผิดข้อตกลงแถมยังเป็นความเสี่ยงต่อกำลังพลไม่ต่างจากเป็นหนูทดลอง
นี่จึงเป็นปัญหาคาราคาซังมาจนถึงวันนี้เมื่อสุธินคลังแสงออกมาเปิดปากเองว่าจะยุติโครงการนี้
แล้วเปลี่ยนเป็นเรือฟริกเก็ตซึ่งเป็นเรือผิวน้ำแทนคำถามมากมายจึงพรั่งพรูออกมา
มันก็ต้องชั่งน้ำหนักกัน ระหว่างว่า เราเดินหน้าต่อ เดินหน้าต่อคือเอาเรือเครื่องยนต์จีน
แล้วกับการที่ต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนี่ย มันก็ไม่ได้มีเสียแหละ
แต่เราคิดโดยรอบคอบแล้วทุกมิตินะ ทั้งมิติทางกฎหมาย ทุกทุกมิติ
เราก็คิดว่าทางนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
แล้วถ้าหากว่าเราเดินหน้าต่อเนี่ย คิดว่า ยิ่งจะเจอคำถามมากกว่านี้อีก
เขาเรียกว่าเป็นไม่เป็นไปตามข้อตกลงมากกว่าไม่ได้บอกว่าผิดสัญญา
มิติของความร่วมมือทางยุทธศาสตร์มิติอะไรที่ต้องพิจารณาประกอบ

ผู้ชำนาญการทางทหารมองว่านี่เป็นความเละเทะของกลาโหมและกองทัพเรือ
ไม่ว่าจะเป็นทางยุทธวิธีการฝึกการส่งกำลังบำรุงระบบสนับสนุน
อะไรอาวุธการซ่อมบำรุงใช้งานร่วมกันไม่ได้
จีนก็จะต้องเอากำไรคืนจากความเสียหายจากการต่อเรือดำน้ำเป็นแน่
ที่สำคัญมันจะเป็นการสร้างภาพจำให้ผู้ผลิตอาวุธทั่วโลกเห็นว่า
ต่อไปนี้จะขายอาวุธและสัญญาอะไรกับกองทัพของไทยก็ได้
เพราะถ้าทำไม่ได้ไทยยินดีจะจ่ายเพิ่มเพื่อจบปัญหา
เพราะกลัวต่างชาติแต่ไม่กลัวประชาชน
ถ้าจีนทำผิดสัญญากองทัพเรือก็จะยกเลิกสัญญา
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเวลานี้นอกจากไม่ยกเลิกสัญญา
ยังอุ้มซัพพลายเออร์ด้วยการเพิ่มเงินให้อีกด้วย
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน